ไทยเพื่อคนไทย

กลับมาอยู่กับผมและเจชนาทิพย์อีกครั้งนะครับ

สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เลยก็คือ

แล้วก็ราคามันจะเหมือนแบบดีขึ้นเรื่อยครับ
ความเขาเรียกว่าความละเอียดของผ้ามันจะลึกคมกว่าบาท

อันนี้ไว้ทานแบบนิ่ง slow life ครับผม
ถ้ามึงไม่นิ่งถ่ายมึงไม่ได้

มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถหยุดเวลานั้นได้ครับ

เวลาที่เขายิ้มหรือว่าเขาเศร้า

ที่มันลบไปไม่ได้
มันเป็นอย่างเดียวที่บันทึกความทรงจำและเรื่องราว

ก็มาแอบลงของเราเองอะไรอย่างนี้

โหคุณกังรอ
พี่เดฟพี่เท่ครับ

เราต้องเอ่อ มีเกมทีมชาติ
โซนเอเชียฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับนะฮะ
ก็คัดเลือกนะฮะเป็นตัวแทนของเอเชีย
ฝากอะไรความรู้สึก ที่อยากจะพูด

ไม่ว่าจะเป็นยุคพี่โก้

ถ้าพวกเด็กๆไม่เก่งกว่าพวกผมอะ

ตอนนี้พวกเราเข้ามาใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ

เข้าไปรอบรอบลึกให้ได้

ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่

คือการติดทีมชาติ

ใช่ว่าใครมาติดกันง่ายอะไรอย่างนี้

ผมได้เกิดมาแบบทำหน้าที่

ที่มาพูดคุยสนุกสนานเป็นกันเองกับเราใน

สวัสดีครับ สวัสดีครับไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์
และนี่คือผลตอบแทนของความพยายาม
ความอดทนและความมุ่งมั่น

และสิ่งหนึ่งที่ผมมักสัมผัสได้ทุกครั้ง

สายตาที่อ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยพลังของนักสู้
และนี่คือห้องเครื่องคนสำคัญของทีมช้างศึก

เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย